จากเรื่องร้อนในสถานการณ์โลกมาเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นช่วงเที่ยงของวันนี้เลยค่ะ
เหตุเพลิงไหม้นะคะที่สัมพรานนครปฐมคุณผู้ชมค่ะ
เป็นคลังน้ำมันนะคะคุณผู้ชมเป็นคลังน้ำมันเครื่องนะคะ
ระเบิดแล้วก็เพลิงเนี่ยระเบิดลุกไหม้นะคะ
ควันดำพวยพุ่งทีเดียวตรงนั้นก็เป็นย่านชุมชนด้วยค่ะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันนะคะ
เข้าซอยตลาดธัญญามาถึงเลย

ไปแล้วเอาล่ะ
ไม่ได้แล้ว
ออกแล้ว เมื่อกี้มันสะเก็ดไฟ
มาลงหลังคาแสลนครับ จบแล้วใช่ไหม จบแล้วครับตรงนี้
ไฟไหม้ใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะคนแถวนั้นเขาถ่ายเอาไว้
อ้อมใหญ่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเก็บเชื้อเพลิงพวกดินเนอร์ทินเนอร์นะคะพวกน้ำมันเนี่ยเอาไว้เป็นจำนวนมากทีเดียว
ลักษณะเป็นโกดังชั้นเดียวเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ทีเดียว
อยู่ติดด้านหลังตลาดธัญญาห่างจากถนนเพชรเกษมสามร้อยเมตร
เพลิงเนี่ยเริ่มลุกไหม้แล้วก็ปะทุประมาณช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นกลุ่มควันขนาดใหญ่อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
แล้วถ้าคุณผู้ชมดูเนี่ยนะคะก็จะพบว่าบริเวณรอบ
ดังน้ำมันตรงนี้คือเป็นชุมชนเป็นที่อยู่เป็นบ้านเรือนของประชาชน
เพราะฉะนั้นโอ้โห มัน มันเกิดการระทึกอกสั่นขวัญแขวนขึ้นอีกแล้ว
จะได้รับผลกระทบกับบ้านเรือนด้วยหรือไม่นะคะ

ใช่นะคะห้องแถวชุมชนเป็นหมู่บ้านนะคะ
ก็ต้องประสานรถดับเพลิงนะคะจากหน่วยงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัย
ของเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่นะคะแล้วก็ใกล้เคียงเนี่ย
กระทุ่มล้มนครชัยศรีเทศบาลเมืองอ้อมน้อยมูลนิธิสุขศาลา
คือมาช่วยกันนะฮะมาช่วยกันระดมฉีดน้ำและโฟมเพื่อที่จะดับไฟ
แต่คือเพลิงมันแรงมากอะนะคะมันโหมหนักมากไม่สามารถที่จะดับได้
ก็มีลามไปติดบ้านเรือนของประชาชนบางส่วนด้วย
เขาบอกตอนที่มันลุกไหม้เนี่ยน้ำมันไหลนองลงพื้นแล้วก็คือ
ไฟมันก็ไล่มาตามน้ำมันยาวประมาณหนึ่งร้อยเมตรด้วยเหมือนกันนะคะ
คนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยก็ตกอกตกใจกันนะคะ เจ้าของบริษัทประภาออยอ้อมใหญ่ค่ะ
นายนพรุษอึ้งประพากรมาดูที่เกิดเหตุค่ะแล้วบอกว่าโกดังนี้นะคะ
เป็นคลังเก็บสินค้าน้ำมันเครื่องชนิดแกลลอน ยี่สิบ ลิตร และ ห้า ลิตร เป็นหมื่นแกลลอนคุณณัฐพงศ์
ได้ยินแล้วบอกก็ไม่สบายใจนะคะน้ำมันบรรจุรวมหลายแสนลิตรทีเดียว
ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดเพลิงไหม้ได้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเคลื่อนย้ายประชาชนในระแวกใกล้เคียงออกจากพื้นที่ค่ะเพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจเลยนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะไปดูที่เกิดเหตุแล้วบอกว่า
ตอนนี้นะคะทางจังหวัดนครปฐมตั้งศูนย์อำนวยการในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็มีหน่วยบรรเทาสาธารณภัยเจ้าหน้าที่เนี่ยมาช่วยตรวจสอบความเสียหายของประชาชน
ที่ได้รับผลกระทบเพื่อที่จะได้เยียวยาในเบื้องต้นนะคะส่วนมลพิษที่มีน้ำมันไหลลงคลองเนี่ย
ทางจังหวัดก็สั่งให้กรมชลประธานปิดประตูน้ำเอาไว้แล้วค่ะ
กักไว้เพื่อไม่ให้น้ำมันกระจายไปที่อื่นนะคะ ครับ
ลภาวะเป็นพิษเนี่ยเขาแนะนำบอกว่าชาวบ้านที่อยู่ในรัศมีหนึ่งกิโลเมตร
ตอนนี้ขอให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะเพื่อที่จะป้องกันควันดำและมลพิษต่าง

คือตอนนี้สถานการณ์เนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่าควบคุมสถานการณ์ได้แล้ว

ยังต้องมีการฉีดน้ำเลี้ยงฉีดโฟมเลี้ยงเอาไว้

แต่ช่วงตอนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะนะครับคุณสิริวัลบอกว่าระเบิดเสียงระเบิดดังเมื่อไหร่ชาวบ้านหนี
การรายงานสดจากเธอนะครับอยู่ในที่เกิดเหตุครับเชิญครับ เชิญครับ ค่ะคุณณัฐพงศ์คุณวรพรค่ะสถาน
สุดที่โรงงานเก็บเชื้อเพลิงประภาออยที่อ้อมใหญ่นะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้ควบคุมเพลิงได้ร้อยเปอร์
แต่ว่ายังมีการฉีดน้ำเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิ
ไม่ให้มีการลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวไปย้อนดูลำดับเหตุการณ์
ตั้งแต่ช่วงที่มีการเกิดเพลิงไหม้ช่วงตอนเที่ยงสี่สิบนาทีค่ะ
ตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ก็มีการแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้โรงงานผลิตน้ำมันเครื่องค่ะ
บริษัทประพาออยอ้อมใหญ่ที่อยู่หลังตลาดธัญญาค่ะ
พื้นที่ดังกล่าวนี้นะคะเกิดการประทุอย่างต่อเนื่องค่ะ
ภายในโรงงานได้มีการเก็บเชื้อเพลิงประเภทน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเกียร์แล้วก็น้ำมันอุตสาหกรรมเกือบหนึ่งพันถังนะคะ
ซึ่งปริมาณน้ำมันเนี่ยก็เป็นหนึ่งแสนลิตรเลยนะคะ
แต่ละถังเนี่ยบรรจุน้ำมันสองร้อยลิตรค่ะ
เพลิงได้ลุกไหม้ตั้งแต่เวลาสิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีอย่างที่ได้บอกไปนะคะ
จากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ได้เร่งระดมฉีดน้ำเข้าไปอย่างหนัก

ต้องใช้โฟมแล้วก็ประสานศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ขณะที่ด้านหลังของโรงงานนะคะ
เท่าที่เราได้ไปสำรวจนะคะ
ก็มีสองหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบค่ะ
ชาวบ้านก็ได้เล่านาทีที่ถังน้ำมันเชื้อเพลิงระเบิดนะคะเกิดประกายไฟพุ่งขึ้น

ซึ่งทุกคนก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดไปที่ท้ายหมู่บ้านค่ะ
เพราะกลัวว่าแรงระเบิดจะดันมาถึงบ้านที่ชาวบ้านอาศัยอยู่ค่ะ
ซึ่งภายในหมู่บ้านเนี่ยก็มีทั้งโรงงานขนาดเล็กนะคะ

บางคนเนี่ยก็บอกว่าหยิบจับอะไรได้ก็รีบหยิบคว้าออกไปก่อน
ไปฟังเสียงของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ค่ะ
มา ไม่ค่ะสภาพเพราะว่าไฟมันพอบึ้มมันไฟมันสูงแล้วเนี่ยร้อนรีบ หลานเรียกยายไปเลย เอาอะไรออกมาได้ทันบ้าง
วิ่งเข้าบ้าน ไปเอาเอกสาร จะเสื้อผ้าไม่เอาแล้ว จะไปดูเนี่ยค่ะ ขอ ขอ ไม่ทันเลยลมแรงวันนี้ แล้วตอนนี้ในบ้านก็ยังไม่รู้ว่า แล้วคืนนี้ดูแล้วมันจะอยู่จะนอนกัน ตัว ไม่ได้ เดี๋ยว ค่ะ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านญาติ มันระเบิดอย่างแรงระเบิด

มันระเบิดอย่างแรงอยู่แล้วอะค่ะระเบิด
น้ำมันแล้วไฟมันลุกมาด้วย
โอ้โห ขนหนีกันหมดเลย

ถึงจะถึงถึงแต่ครั้งนี้มันไฟมันมาถึงนี่ไง
ไฟมันมาถึงที่นี่เลยครั้งนี้ไฟมันมาถึงที่นี่เลย

เจ้าของบริษัทประพาออยก็ได้เข้ามาสำรวจความเสียหาย
เบื้องต้นนะคะมีการประเมินความเสียหายไว้ไม่

ส่วนสาเหตุยังบอกว่ายังไม่สามารถที่จะระ

มันที่ถูกไฟไหม้ในครั้งนี้เป็นของที่เหลือจากเหตุไฟไหม้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนเรื่องของเยียวยาชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบนั้นนะคะทางเจ้าของบริษัทก็บอกว่า

น้ำมันแล้วก็ไม่นำเชื้อเพลิงมาไว้ใกล้กับแหล่งชุมชนอีกค่ะ ก็คือไฟไหม้ ผมทำ
งานอยู่ในออฟฟิศเนี่ยพนักงานโทรมาแจ้งให้พนักงานไม่ใช่
แจ้งวิ่งเข้ามาแจ้งตอนเที่ยงยี่สิบครับผมเพราะฉะนั้นแล้วผลแล้วผมออกมา
คาดว่าน่าจะประมาณสักเที่ยงสิบเที่ยงยี่สิบประมาณ

บอกว่าจุดเริ่มต้นเพลิงมาจากตรงไหนนะคะ น่าจะเป็นจากด้านหลังครับผมด้านหลังของคลังสินค้าครับ
ไม่ใช่คลังสินค้าหลักเป็นที่ที่มาวางไว้เพื่อที่จะเพราะต้องเห็นใจผมด้วย
ผมเพิ่งไฟไหม้มาผมไม่มีที่เก็บแล้วผมก็กำลังสร้างคลังสินค้าใหม่
ขอนี้ก็คือในพื้นที่ตามพื้นที่อนุญาตนะครับ
ที่เก็บน้ำมันได้อย่างเดียวนะครับกำลังจะสร้างคลังสินค้าใหม่
ถมที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้ยิ่งเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
คนที่เสียหายต่าง ผมอยู่แล้วก็ชดใช้
ไม่มีการไม่มีการต้องฟ้องไม่มีการต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมใครใครเดือดร้อนยังไงผมก็จะเคลียร์ให้นะครับ
ล่าสุดตอนนี้เลยนะคะแม้ว่าจะมีการดับเพลิงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยก็ยังคงต้องเฝ้าแล้วก็มีการฉีดน้ำ
น้ำเพื่อที่จะควบคุมอุณหภูมิอยู่ค่ะรวมถึงณตอนนี้นะคะ
มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะเข้ามาสำรวจความเสียหายค่ะ
แล้วก็จะมีการเก็บรวบรวมหลักฐานที่เกิดเกิดเหตุในครั้งนี้ค่ะขณะที่ทางตำรวจก็บอกว่า
หลังจากที่เข้าเคลียร์พื้นที่ในครั้งนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะกันพื้นที่ไว้ค่ะ
ไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะสอบสวนค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
เพราะว่าโรงงานเก็บน้ำมันเนี่ยครั้งแรกเนี่ย
หลังจากจบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แล้วก็ไม่อยากจะให้มีการนำ

ซึ่งก็จะต้องหารือกันเรื่องของการจัดการอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ขอบคุณมากครับ แต่เมื่อกี้ทางเจ้าของเขาก็รับปากแล้ว ขอบคุณค่ะ
คงจะต้องพิจารณาหาที่ใหม่แล้ว